ดูเรื่องราวแห่งการทำความดีกันบ้างดีกว่านะครับ
ครอบครัวชูศรีไปเที่ยวกระบี
ไปเที่ยวไปเที่ยวมาปรากฏว่าเจอสร้อยคอทองคำ

ก็เลยเป็นข่าวที่น่าชื่นชมจริงนะครับ
นี่แหละครับนางสิริวัลชูศรีอายุสามสิบแปดปี
ชาวอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราธานีพร้อมด้วยสามีแล้วก็ลูกสาวเนี่ย

ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองกระบี
เพื่อให้ตำรวจช่วยตามหาเจ้าของกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่คุณสิริวัลและครอบครัว
แล้วก็ไปพบว่ามีสร้อยคอทองคำตกอยู่บนพื้นถนน
เห็นอะไรแว๊บส่องประกายแวววาวทองคำระยิบระยับ
พอเจอเนี่ยก็เลยเก็บมาเก็บมา
ก็เลยไปแจ้งตำรวจนะครับให้ลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ
พร้อมมอบสร้อยคอทองคำให้ผู้ที่เก็บได้
นำไปเก็บรักษาไว้ชั่วคราวเพื่อตามหาเจ้าของ
คือว่าเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวตามหาเจ้าของก่อนนะครับ
โดยพันธ์ตำรวจโทชาติชายนาคปักศรีสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองกระบีบอกว่า
หากผู้ใดเป็นเจ้าของขอให้นำหลักฐานมายืนยันกับตำรวจนะครับ
หากพบการแอบอ้างเป็นเจ้าของ
จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
ใบซื้อใบกำเน็ตท่านยังเก็บไว้นะครับ
หรือรู้ว่าสร้อยของฉันน้ำหนักเท่าไหร่

ถ้าสมมุติถ่ายในช่วงที่สวมสร้อย
จะดีมาก จะยืนยันได้เลยนะครับ
แล้วก็รู้รายละเอียดไว้น้ำหนักเท่าไหร่

วิธีการตีทองเส้นนี้ทำอย่างไร

เอาเป็นว่าหลักฐานเบื้องต้นไปรับได้นะคะ